คนหนึ่งเขาอ้างว่าผีเข้าสิงเขา
คุ้มครั่งขึ้นมาใครเดินผ่านหน้าบ้านเอาปืนยิงเขาตายเลยครับ
ตายคาที่เลยแต่ชาวบ้านบอกว่าโอ้ไม่ใช่ผีหรอก
เสพยาเสพจนหลอนหลอนไปแล้วบอกผีเข้าสิงตัวเองนะฮะ
อันนี้คือที่บ้านใหม่พัฒนาหมู่แปดตำบลบ้านร้องอำเภองาวจังหวัดลำปางครับ
มีเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิตในหมู่บ้านตำรวจสพงก็ไปตรวจสอบ
ไปพบศพนายปรีชามเรืองคำอายุสี่สิบสองปีถูกยิงเข้าที่กลางหลังหนึ่งนัดนะฮะ
เป็นปืนลูกซองยาวลูกกระสุนกระจายทั่วแผ่นหลังแปดจุด
นี่นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่นะครับ
สอบถามทราบว่าคนก่อเหตุคือนายภูลชัยบุญมาตุ้ยอายุสามสิบเก้าปีอาศัยอยู่ในบ้าน
เยื้องกับจุดเกิดเหตุนี่แหละแล้วก็ใช้ปืนลูกซองแบบไทยประดิษฐ์นี่แหละ
ยิงมาจากทางประตูบ้านซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบห้าเมตร
ยิงออกมาหนึ่งนัด นายปีชาเดินผ่านหน้าบ้านพอดีโดนเข้าไปครับล้มฟุบลงไป
หลังจากก่อเหตุตัวคนยิงก็ไปซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
จนกระทั่งมีการไปแจ้งตำรวจมาจับกลุ่มเนี่ยนั่งง้อเลยเนี่ย
ไปตรวจภายในบ้านไปเจอปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งกระบอกปลอกกระสุนหนึ่งปลอก
แล้วก็มียาบ้าอีกสามสิบเมตรคุณผู้ชมไม่ใช่ผีเข้าแล้วนะครับ

ผู้ก่อเหตุยังอยู่ในอาการคล้ายกับคนเมายาแล้วครับพูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่อง
บอกว่ามีวิญญาณเข้าสิงบ้างอะไรบ้างก็เลยก่อเหตุยิงนายปรีชาเข้าไป
แต่ว่าตอนนี้นะวิญญาณออกจากร่างไปแล้วก็เลยพูดได้
ตัวเขาก็เลยไม่รู้ว่าเขาก่อเหตุไปได้ยังไงตอนที่ยิงผีเข้าสิง
ตอนนี้ผีออกไปแล้วขณะที่เพื่อนบ้านก็บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยชอบพูดจาคนเดียว
อ้างว่าตัวเองเป็นสายให้กับตำรวจบ้างแต่ก็ไม่มีใครสนใจครับ
เพราะว่าตัวเขาเองเพิ่งออกจากคุกมาโดนจับไปคดีเรื่องของยาเสพติด
ออกมาห้าหกเดือนสุดท้ายก็กลับมาเสพอีกแล้วก็หลอนจนฆ่าคนตาย
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้ศพของนายปรีชาได้ถูกเคลื่อนย้ายออกจากโรงพยาบาล
ญาติก็นำไปบำเพ็ญกุศลที่สำนักสงฆ์ทุ่งโป้ครับ
มีชาวบ้านช่วยกันจัดเตรียมงานญาติพี่น้องก็ร้องไห้ร้องห่มด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
โดยเฉพาะแม่ของผู้ตายนางติ๊บกุณนะอายุหกสิบห้าปีร้องไห้แทบขาดใจ
ก็มีชาวบ้านช่วยกันประคองปลอบใจกันไปนะครับเอาไปฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยนะ
คือโดนลูกหลงชัดเลยแค่เดินผ่านหน้าบ้านเขาเฉยเนี่ย
เขาเมายาเขาก็ยิงตายแบบนี้นะครับก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา ทีนี้ภรรยาผู้ตายครับนางสัทธินานะก็บอกว่าสามีเธอเนี่ยรู้จักกับผู้ก่อเหตุเป็นอย่างดีเพราะก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันน่ะเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วแต่พักหลังมาเนี่ยยอมรับว่าคนก่อเหตุเนี่ยมีอาการหลอน
พูดจาไปเรื่อยก็เลยห้ามสามีว่าอย่าไปยุ่งกับเขานะ
อย่าไปเข้าใกล้นะแต่ก็ไม่วายนะก็โดนยิงไป
ตอนนั้นเขาห้ามเขาห้ามแฟนเหมือนเขาคบกับคนนี้กัน เจ้าห้ามแล้วว่าห้ามไปด้วยกันเด้อมันสมองมันเพี้ยนไปแล้วนะไอเนี่ยมันปิดประสาทไปแล้วนะไอเนี่ยมันดีมันดีมันจะฆ่าตัวนะไอ้บอกที่อะ ก็บอกว่าเตือนสามีไปนะอู้ภาษาเหนือนะฮะ นะครับ
จากนี้ทีมข่าวเราไปคุยกันกับอีกหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์

ก่อนเกิดเหตุการณ์เนี่ยผู้ตายเข้าไปหาพี่ชาย
ของคนที่ก่อเหตุใต้ถุนบ้านนั้นแหละค่ะนะฮะ
ระหว่างที่พูดจากันอยู่เนี่ยผู้ก่อเหตุก็อยู่บนบ้าน
เหมือนรำคาญนะครับตะโกนมาแบบ

เขาได้ยินเสียงคนคุยกันข้างล่างนะครับ
ก็ทำให้ผู้ตายเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบออกมา
คล้อยหลังนิดเดียวดูสิโดนยิงหลังเลย

เคราะห์ร้ายจริง ค่ะ ฤทธิ์ยาบ้านะครับ